ส่วนเหตุการณ์นี้ครับคุณผู้ชมครับรถเก่งก็คงจะรีบ
รถมอเตอร์ไซค์ก็คงจะรีบ แต่ถ้ามันเฉียวชนกันแล้วอะ ครับ

พี่คะ หนูมีกล้องอยู่
โอ้โหน้องคนนี้น่ารักจริง อ่านี่ฮะ หนูมีกล้องอยู่
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากแล้วทำไมมอเตอร์ไซค์ต้อง
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้นะฮะ คือทางซ้ายมือเนี่ยเขาก่อสร้าง
ครับ ก่อสร้างตรงนี้ถนนอ่า
รัชดาพิเศษรัชดาลาดพร้าวนี่เลี้ยวซ้ายนี่เลี้ยวซ้ายจากลาดพร้าวไปนะ
นี่เลี้ยวซ้ายมาปั๊บเนี่ยมันจะตรงไปสารอาญาใช่ไหม

แล้วเขาก็ทำรถไฟฟ้าก่อสร้างอะไรกันอยู่ใช่ไหม
ไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ยมันมีทรายไง

มันมีเศษทราย มันมีเศษทรายถ้ามอเตอร์ไซค์เหยียบเป็นไงอะ

ลื่นเนี่ยสินะผู้ชายคนนี้ขี่ออกจากลาดพร้าวสิบห้านะครับ
พาแฟนซ้อนท้ายจะไปส่งที่รัชโยธินไปทำงาน
ปรากฏว่าพอถึงตรงนี้ก็หลบซ้ายหลบซ้ายออกขวาฟ้ามาปั๊บ

เหมือนจะเป็นนิสสันเทียน่านะ อ่านิสสันเทียน่า ก็จะมุดไปก่อน
ปรากฏว่าท้ายไปตบเอามอเตอร์ไซค์เขา โอ้แล้วพุ่งไปเลยอะ
ก็ไม่ลงมาดูเลยจะบอกว่า ไม่รู้ได้ไหมนะฮะเหตุเกิดหนึ่ง ค่ะ
พฤษภาคมนะครับเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีอย่างที่ผมเล่าไปครับ
ส่วน รถ นิสสันเทียน่าแน่ๆแต่ว่าหมวดอักษร
เขาไม่แน่ใจแต่เลขทะเบียนเจ็ดสองแปดหกชนบุรีนะ
ส่วนมอเตอร์ไซค์เป็นคาวาซากิสีเขียวนะครับ
สอบถามคนขี่รถจักรยานยนต์คือนายปริญญาจุงประดิษฐ์อายุยี่สิบเจ็ดปี
เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุนะครับก็อย่างที่ผมบอกจะไปส่งแฟน
พอมาถึงตรงนี้นะฮะฝั่งซ้ายเป็นแบรีเออร์มีทรายมีอะไรด้วย
เบี่ยงขวาออกมารถก็ชนมีแผลถลอกกล้ามเนื้ออักเสบ
กช้ำดำเขียวตามร่างกายครับแล้วไปแจ้งความไว้แล้วที่
สนพหนโยธินครับ